หลังจากที่เจ้าอาวาสวัดหนองเข้นะคะในจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยนะคะบอกว่ามีคนร้ายเอายาพิษ

ซึ่งหลวงพ่อถ่ายภาพไว้ด้วยนะคะ

ใช้คำว่ากะจะฆ่ายกวัดเลยเหรอ

เพราะว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงนี่คือขอประทานโทษนะคะ
คือตายทั้งวัดเลยถ้ามีคนไปดื่มน้ำตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ตำรวจได้รับเรื่องนี้แล้วนะคะไปจัดการให้ไปตรวจสอบให้นะคะ
ผู้การอุทัยธานีลงพื้นที่ไปเลยค่ะไปที่ถังน้ำแท้งน้ำนั่นแหละ
ดื่มโชว์ด้วยล้างหน้าโชว์ด้วยผลคือ ไม่เป็นอะไร
ปลอดภัยดี อ่าดูหน่อยค่ะ ฝาถังมันเปิดได้เพราะว่าเราก็ไม่ได้ล็อกอะไรมากมาย มันมีแบบเดียว อย่าให้โดนดวงตานะดูเพราะว่าเดี๋ยวมันอ่อน เอาท่านผู้การเสียสละ
ยังไงล่ะเพื่อความเชื่อมั่นของคนในพื้นที่
เรียกความเชื่อมั่นมาอ่าเชื่อมั่นเลยแบบนี้โอ้โห

วัดหนองเข้ตำบลไผ่เขียวอำเภอสว่างอารมณ์

จากกรณีที่เจ้าอาวาสวัดหนองเข้นะคะ
ก็คือพระครูพิสารอุทัยกิจ
โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่ามีคนเอาสารเคมี
น่าจะเป็นยาค่าย่ามาใส่ถังน้ำในวัด
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุทัยธานี
ปีนขึ้นไปเลยค่ะปีนไปบนถังน้ำ
เอาน้ำมาล้างหน้าเพื่อดูสภาพว่าน้ำเนี่ย
มันเป็นยังไงบ้างมันเป็นพิษหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
โดยเจ้าอาวาสวัดหนองเข้เปิดเผยว่า
คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจสพสว่างอารมณ์เขาก็เข้ามา

ก็คือการสอบปากคำพระครูและนางพวงเพชรภูลเกิด
ผู้ที่มาช่วยงานทางวัดเป็นประจำ

เขาเข้าไปอาบน้ำในห้องน้ำของทางวัด
หลังจากอาบน้ำเสร็จมีอาการเป็นตุ่มขึ้นมาตามผิว
มีลักษณะเหมือนแพ้อะไรสักอย่างรุนแรงเลย
จนต้องหามส่งโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลประจำอำเภอนะ
หลังเกิดเหตุวัดเอากล้องวงจรปิดไปติดตั้งไว้ที่ถังน้ำ
พร้อมกับตัดระบบถังในน้ำ
แล้วนำน้ำที่สูบขึ้นมาใส่ถังใบใหม่
ก็คือเอาน้ำที่ต้องสงสัยว่ามันทำให้เกิดการแพ้อย่างรุนแรงเนี่ย

เดินทางไปพูดคุยกับนายสุวัสดิ์คเม่นเขตการ
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองและนายสายันเขม่นเขตการ
ซึ่งทั้งสองคนเป็นคณะกรรมการของวัดค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกล่าวยอมรับว่า
ตัวเขาและชาวบ้านบางคนก็เคยมีปัญหากับวัดมานะ

ตั้งแต่เจ้าอาวาสถูกจับเรื่องไม้
หลังจากนั้นไม่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องอะไรกับวัดอีก

มีคนไม่ประสงค์ดีเอายาค่าย่าไปใส่ถังน้ำนั้น
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามันก็ไม่น่าจะเป็นความจริงนะ
เพราะเรื่องนี้คงไม่มีใครกล้าทำหรอก

คณะกรรมการทุกคนไม่เคยไปยุ่งเรื่องเงินวัด
มีเพียงพระสองรูปที่ทำเรื่องเบิก

แต่เวลาทางวัดมีปัญหา
มักจะโทษกลุ่มของตัวเอง
จึงขอให้รอผลพิสูจน์จากวิทยาศาสตร์การแพทย์นครสวรรค์
ในวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้จะได้ทราบความจริงว่า
น้ำที่บอกว่าคนที่ไปช่วยวัดเขาเอามาอาบ
แล้วมันเกิดผื่นขึ้นมาจนต้องเข้าโรงพยาบาลเนี่ย
สรุปน้ำเนี่ยมันมีสารพิษมีอะไรจริงหรือเปล่า
เกิดจากการแพ้สารอื่นที่มันอยู่ในน้ำ

วันที่ห้าพฤศจิกายนค่ะ ค่ะ